เรื่องนี้ก็เหมือนกันหลายคนชอบได้ยินคำพูดที่บอกว่า
เรื่องผัวเมียอย่ายุ่งเราก็จะบอกเสมอว่ายุ่งเถอะค่ะ
ถ้าคุณเห็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย
เคสนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาร้องผ่านสื่อบอกว่า
เขาถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
คือสภาพเนี่ยเยินไปหมดเลยค่ะ
หลายคนอาจจะบอกโอ้โหนี่ต้องทำร้ายยังไงถึงโดนสภาพนี้

นี่ที่ไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังใช่ไหม

โดนกัดเข้าที่ตาโดนกัดเข้าที่หน้า
โดนกัดเข้าที่จมูกเย็บไปเป็นหลายเข็มเลยค่ะ

แล้วเธอที่ต้องมาร้องคุณกันจอมพลังเพราะบอกว่า
ฝ่ายชายอ้างว่าสนิทกับตำรวจ

ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ก็เลยมาร้องผ่านคุณกันจอมพลัง

ก็เลยพาเธอไปติดตามความคืบหน้า
คดีที่สพพันธองจังหวัดชนบุรี
เธอบอกวันเกิดเหตุสองมกราคมอะค่ะ

อดีตแฟนนุ่มเธอโทรให้เธอมาหาที่ห้องพัก

หน้าหลายครั้งโดยเฉพาะที่ตาจนเลือดนี่ไหลเลย

บอกตอนนั้นเธอตกใจและกลัวมากเลยขอโทษ

แต่ทีนี้ระหว่างอยู่ในรถที่จะไปโรงพยาบาล
ระดับสารวัตรโดยอ้างบอกเป็นญาติกันซึ่งอันนี้สิ่งที่เธอยืนยันคือ
ปลายสายที่ว่าเป็นสารวัตรเนี่ยเห็นใบหน้าเธอผ่านวีดีโอคอร์นะ
สภาพเลือดอาบนั่นแต่ไม่ให้การช่วยเหลือ
แล้วเธอบอกไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่โดนกัด
ธันวาคมปีที่แล้วก็โดนโดนกัดที่จมูกแต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในบ้านตำรวจที่เป็นญาติกับฝ่ายชายด้วย
ส่วนครั้งนี้เธอบอกมันไม่ไหวแล้วเธอเลยไปแจ้งความที่สพพานทอง
คดีก็ไม่คืบอีกตำรวจใช้คำว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
แต่มีการเรียกฝั่งอดีตแฟนมาเจรจาและทำบันทึกข้อตกลงว่าจะชดใช้ค่า
เสียหายสี่หมื่นบาทแต่เธอบอกว่าเธอเพิ่งได้แค่หมื่นเดียว
แล้วฝ่ายชายก็เงียบหายไปเลย
ครั้งแรกคือกัดตรงช่องจมูกตรงจมูกเลยนะคะ
จมูกหนูก็เป็นแผลคีรอยแบบตรงนี้ก็คือแบบลึกเลยค่ะ
ครั้งที่สองคือกัดตรงตา กัดตรงแก้มแล้วก็กัดตรงตรงปากเนี่ยค่ะเป็นรอย
เขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบไอ้นี่เลยนะ
สีหน้าเขารู้สึกเหมือนแบบสะใจมากอันแววตาเขาแบบ เขาพูดกับหนูคำนึงเขาบอกว่าแล้วเก่งไหม เขามีพฤติกรรมซาดิสหรือเปล่าครับ ไม่นะคะ ไม่ไม่ไม่คือหมายถึงว่า

กัดหน้าหนูแค่นี้แหละ คุณกันจอมพลังบอกว่าพฤติกรรมความรุนแรงในครอบครัวแบบนี้
แล้วก็มีการฝากบอกผู้หญิงทุกคนว่าถ้าถูกทำร้ายร่างกาย
ยังไงก็ต้องแจ้งความเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
ฝากถึงตำรวจด้วยว่าต้องให้ความเป็นธรรมและช่วยเหลือ
ไม่ใช่ไปบอกปัดอ้างว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา
เป็นเรื่องในครอบครัวแล้วจะทำร้ายกันเท่าไหร่ก็ได้
ตอนนี้มีการประสานพมชลบุรีมาช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายแล้วนะคะ ผมขอฝากเลยครับครอบครัวไหนเนี่ยใครที่กำลังใช้ความ
เขาบอกว่าฝ่ายชายย้ายออกไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุแล้ว

แต่ก็ได้ยินว่าตกลงเคลียร์ค่าเสียหายกันจบแล้ว
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก
ทีมข่าวเราเลยติดต่อไปหาฝ่ายชาย อะฟังเรื่องฝ่ายชายบ้างว่า อืม
ตกลงเรื่องมันตรงกันไหมมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเขายอมรับว่าเขาทำร้าย
ฝ่ายหญิงจริงก็คือกัดจริงนั่นแหละเขาบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็บันดาลโทษะ เห็นว่าฝ่ายหญิงเริ่มหมดรัก
แล้วพอฝ่ายหญิงไปแจ้งความวันที่สองมกราคมสี่มกราคมแม่เขาก็เดินทางไป
ไกลเกลี่ยที่โรงพักตกลงชดใช้เป็นเงินสี่หมื่นบาท
ทยอยจ่ายเป็นงวดงวดวันนั้นเนี่ยจ่ายเลยเป็นเงินสดสามพันบาท
สิบสอง มกราคมโอนให้อีก เจ็ดพัน บาทเป็น หมื่น บาท มีสลิปการโอนชัดเจน
ส่วนอีกงวดต่อไปที่ต้องให้เนี่ยคืองวดวันที่สี่กุมภาพันธ์
ต้องโอนให้อีกสองหมื่นแล้วก็จะโอนไปจนกว่าจะครบ
ฝ่ายชายบอกเขาไม่ได้เบี้ยวก็กว่าจะโอนมันคือวันที่สี่กุมภาพันธ์
วันนี้มันเพิ่งยี่สิบกว่าเองอะมันยังไม่ถึงกำหนดนี่นะ
หลังเกิดเหตุเขาก็ย้ายจากห้องเช่าเองเลยแต่ทีนี้สิ่งที่ฝ่ายชายอ้างให้ฟังนะคะ
ก็บอกว่าฝ่ายหญิงมาง้อขอคืนดี อ่า
แล้วก็เลยไปอยู่ที่คอนโดผู้หญิงที่พัทยาด้วยกัน ยังมีคลิปนี้ค่ะ
คือคลิปทำอาหารด้วยกัน เนี่ยก็คืนดีกันก็ยังมีคลิปทำอาหารด้วยกันอยู่เลย
เขาบอกเขามีหลักฐานนะว่าฝ่ายหญิงส่งแชทมาหาขอร้องให้ไปอยู่ที่คอนโดด้วย
แล้วมีการบอกว่าฝ่ายหญิงท้องให้กลับมาคบกันเหมือนเดิม
อันนี้เขาบอกว่าเป็นแชทที่ฝ่ายหญิงส่งมาง้อ สิบสองมกราคมก็คือหลังเกิดเหตุสิบวัน
แล้วอยู่มันเกิดอะไรขึ้นอยู่มาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
ต้องการอะไรเงินก็จ่ายก็ผ่อนให้แล้วก็เป็นคนส่งข้อความมาง้อเขาเอง
แต่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ฝ่ายหญิงที่คงไม่พอใจ
ที่เขาย้ายออกจากคอนโดมาเมื่อสัปดาห์ก่อน

วันแรกเนี่ยสองสามวันแรกเนี่ยเขาจะขาดการติดต่อกับผมไปหลังจากที่เกิดเหตุอะ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคือเราก็โทรคุยกันตลอด
ก็คือผมก็บอกว่าเออผมผมก็อยากดูแลคุณนะ
เขาก็โอเคเอ่อแล้วเขาก็ให้ผมเนี่ยไปอยู่กับเขา ผมก็ ครับ
ไปแต่คือหลังหลังมาเนี่ยหลัง
หลังมาแต่ที่ผมอยู่เนี่ยผมอึดอัด เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่จุกจิกแล้ว

ก็จะแบบว่าพูดจุกจิกพึ่มพำตลอดอะ เรื่องนี้ผู้กำ

ผู้เสียหายสามารถไปพบแพทย์ขอใบรับรองแพทย์ใหม่ได้
ก็ที่ว่าเจรจากันเป็นการจ่ายเงินเยียวยาสี่หมื่นบาทก็อยู่ระหว่างการผ่อนจ่าย
ส่วนเรื่องคดีความยังไม่ได้สอบปากคำฝ่ายหญิงอย่างละเอียด
เพราะว่าเธออยู่ที่พัทยาไม่สามารถเดินทางมาให้ปากคำได้นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าผู้ก่อเหตุรู้จักกับตำรวจ

ว่ามันจะไม่มีผลเกี่ยวข้องอะไรกับสำนวนคดีค่ะ